หลังจากที่ไปตรวจค้นบ้านไปตรวจค้นคอนโด
เจ้าหน้าที่ตอนนี้บอกว่าจะไม่รอออกหมายเรียกรอบสองแล้ว
แต่จะออกเป็นหมายจับได้เลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์ภูมิกับการสนเพชรเกษม
เชิญล่ามผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นเข้าพบ
เพื่อหาบรือแล้วก็สอบถามกรณีของกลาง
หนังสือวรรณกรรมญี่ปุ่นรวม สิบหก เล่ม
และมีอยู่สองเล่มที่ผู้เชี่ยวชาญภาษาญี่ปุ่นระบุว่า
เนื้อหาสอบไปในแนวเปิดเผยวิธีการทารุณกรรม
ทรมานต่อทั้งคนและสัตว์อย่างรุนแรง
โดยในนิตยสารมีทั้งภาพและเนื้อหาที่น่าหวาดกลัวนะครับ
ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณชนได้
ทั้งที่บ้านพ่อและแม่ย่านทวีวัฒนา
แล้วก็ที่ห้องพักที่คอนโดมิเนียมถนนกรุงธนบุรีซอย๑
พบหลักฐานสำคัญที่น่าจะมีความเชื่อมโยงกับข้อหากระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว
โดยไม่มีเหตุอันสมควรตามหมายเรียกหลายประการ
พนักงานสอบสวนจะรวบรวมเพื่อส่งตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐานต่อไป
เชื่อมโยงกับดาร์กเว็บหรือเชื่อมโยงกับรัฐธิหรือความรุนแรงอะไรอื่นอีกหรือไม่
เชื่อมโยงกับเรื่องของการรับดูแลแมวและแมวยี่สิบกว่าตัวหายไปไหนด้วยนะครับ
หรือการนำหนังสือทั้งสิบ สิบกว่าเล่มนะครับสิบห้าเล่ม นี่คือตัวอย่างนะครับ
แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะให้เผยแพร่ได้นะครับว่าเนื้อในเป็นอย่างไร นะครับ
เป็นแนวโน้มของเรื่องของการทารุณ นะครับ

ทำการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะครับมีภาพประกอบ
ต้อง ขออนุญาตนำเสนอใน ณที่นี้นะครับ
และเราก็จะพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆให้ได้มากที่สุด
เพื่อขออนุมัติ นะครับ
คุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหนังสือภาษาญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับการทรมานคนและสัตว์เนี่ย อืม

เนื้อหาข้างในก็จะมีภาพลายเส้นขาวดำแล้วก็สีซีเปีย
ทีนี้บางรูปจะเป็นรูปผู้หญิงเปลือยถูมีดกรีดท้อง
รูปก็จะเป็นรูปคว้านท้องตัวเอง
บางรูปเป็นการทรมานสัตว์แบบอย่างอมหิตนะคะคือใช้วิธีการรุนแรง
ส่วนใหญ่เป็นการใช้มีดใช้ของแข็งกระทำต่อร่างกาย
แสดงถึงความเจ็บปวดแสนสาหัสของเหยื่อ
แล้วก็เชื่อว่าหนังสือแบบนี้ผลิตขายให้กับคนเฉพาะกลุ่มที่มีรสนิยมเดียวกันนะคะ ครับ
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบซากแมวนั้นนะครับ
กำลังให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ

เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานที่เป็นแนวโน้มว่าจะมีบุคคลอื่นมาร่วมกระทำความผิดนะครับ
โดยหากหลักฐานทั้งหมดชี้ชัดเพียงพอ
ในข้อหากระทำการอันเป็นการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุ
สมควรได้ทันที โดยไม่ต้องรอการออกหมายเรียกตัวเป็นครั้งที่สองนะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทสุนทรมาลาเวศ
จะตรวจสอบเพื่อรวบรวมหลักฐานชิ้นอื่น
นำส่งมอบให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อนำผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
มาประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไปนะครับ
ก็มีการลงข้อมูลเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
เป็นปฏิบัติการสายฟ้าแลบลุกแล้วไม่รอ

ว่าขอหมายสารตรวจค้นจนพบหลักฐานเด็ด
คราบเลือดเศษขนเป็นกระจุก
แล้วก็เนื้อเยื่อกระจายเต็มห้องพักและบนหลังคา
โดยพบคราบเลือดในห้องพักในอ่างในซิงค์
ผนังห้องน้ำแล้วก็ที่พื้นห้อง
จากการตรวจด้วยสารพิเศษของทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ที่แม้จะขัดถูเช็ดล้างอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ
เวลาใช้สารพิเศษไปตรวจเนี่ยยังไงก็เจอค่ะ
อกจากนี้ยังเจอเศษขนคราบเลือดบนหลังคา
ที่ลูกแมวน้อยถูกโยนลงไป
ก่อนที่จะให้คนเก็บเอามาส่งคืนเจ้าของ
ติดตามทวงถามในคืนนั้นที่สนเพชรเกษม
ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นที่มาที่ตำรวจสามารถขอหมายจับดีเจซันได้
โดยที่ไม่ต้องรอให้มาพบตามหมายเรียกนะคะ

คือบอกว่าจะให้เข้ามาพบหลังจากที่ขอเลื่อนไปเป็น ห้า พฤศจิกายน
แต่ว่าใบรับรองแพทย์ระบุมาว่าลาป่วย
คืออนุญาตให้พักได้ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ก็บอกว่าให้มาพบ ยี่สิบเก้า เลยละกัน
แต่ตอนนี้พอเจอพยานหลักฐานต่างนี่คือออกหมายจับเลยนะคะ
คือออกแล้วนะฮะเพราะว่าพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เปิดเผยว่าได้สั่งการให้พันธ์ตำรวจเอกวุฒิชัยไทยวัฒน์

ขออนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ว่าน่าจะอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมายอยู่นะครับ